อีกหนึ่งเรื่องในช่วงหน้าร้อนที่เราต้องเฝ้าระวังกันเป็นอย่างดี
ก็คือเรื่องของโรคพิสุนักบ้า
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงแรกคุณผู้ชมค่ะ
หน้าร้อนแบบนี้พิสุนักบ้าระบาดนะ
อย่าลืมนะให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะคะ
หางตกแล้วค่ะ น้ำลายฟูมแล้วค่ะ

คนบ้ารอก่อนแต่ว่าความรู้เรื่องของโรคพิสุนักบ้า

ในช่วงของรู้ แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอก ต่อ ทุก
ทุกวันเราไม่เพียงแต่ต้องใช้ชีวิตกับผู้คนมากมายเท่านั้น
เรายังต้องพบเจอสรรพสัตว์หลากหลาย

ที่ไม่ได้เลี้ยงอยู่บ่อยครั้ง สัตว์ต่างๆเหล่านี้นำโรคจากสัตว์สู่คนได้
แล้วมีโรคร้ายแรงถึงชีวิตเชียวนะ
ที่ติดต่ออย่างง่ายได้เช่นโรคพิษสุนัขบ้า
ปีที่ผ่านมาคนไทยเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าถึงสิบเจ็ดราย
มีข้อมูลจากสำนักคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์กรมปศุสัตว์
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ระบุไว้ชัดเจนว่า
ตรวจพบไวรัสโรคพิสุนักบ้าในสัตว์ถึงสามร้อยสี่สิบเอ็ดตัว
ในสี่สิบจังหวัดทั่วประเทศ
เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สอง เท่า
วันนี้เรามีเรื่องราวมาบอกต่อเกี่ยวกับโรคพิสุนักบ้าครับ
ซึ่งมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคนี้มากมาย
มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง

หมาและแมวเท่านั้นที่เป็นโรคพิสุนักบ้าได้

ไม่ครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดครับ
คำตอบคือไม่จริงครับ
มีสัตว์มากมายที่สามารถเป็นโรคนี้
และแพร่เชื้อพิสุนักบ้าได้
เหตุผลที่สัตว์สามารถรับโรคพิษสุนัขบ้าได้
ก็เพราะว่ามันมีเซลล์ที่เป็นตัวรับไวรัสเข้าไปในสู่ร่างกาย
ซึ่งมีเฉพาะในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกน้ำนมเท่านั้น
ส่วนสัตว์กลุ่มอื่นเนี่ยไม่มี
เพราะฉะนั้นเชื้อไวรัสก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ระบบของร่างกายได้ครับ
สัตว์เลี้ยงถ้าเลี้ยงแต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหน
ไม่มีทางติดโรคพิสุนักบ้าจะติดได้ยังไง
ไม่ค่ะ มันอาจจะไปกินหนู
อย่างที่หนึ่งก็คือติดจากหนูบ้าน

สอง ติดโดยสัตว์จรจัด
ที่เลียกันแทะกันกัดกันผ่านทางประตูนี่แหละครับ
ยกตัวอย่างเช่นสัตว์ของคุณเดินไปที่หน้าประตูบ้านที่เป็นประตูรั้ว
แล้วมีสัตว์จรจัดวิ่งผ่านมาแล้วเกิดทะเลาะกัน
หรือว่าเลียหน้ากันผ่านทางประตูรั้วที่มีช่องว่างเนี่ย
มันก็สามารถแพร่โรคให้ถึงกันได้ครับ
โรคพิสุนักบ้าระบาดเฉพาะหน้าร้อนยิ่งร้อนยิ่งบ้า
จากข้อมูลที่เราเก็บมาโดยตลอดโดยกรมปศุสัตว์และกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เราพบว่า พิษสุนัขบ้าเนี่ยสามารถพบได้ทุกเดือน ตลอดทั้งปีไม่เลือกฤดูกาล
ถ้าไม่ถูกกัดเลือดไม่ออกนะครับจะสามารถติดพิษสุนัขบ้าได้ไหมครับ
ไม่จริงนะครับเชื้อพิษสุนัขบ้าเนี่ย จะถ่ายทอดกันนะครับ
หลักๆก็คือ น้ำลาย ไม่ว่าจะเลีย ไม่ว่าจะกัดกินน้ำในภาชนะเดียวกัน
หรือว่าถ้าเป็นแมวก็คือเลียมือแล้วก็ไปข่วน หรือโดนหมาตะกุย
ล้วนแล้วแต่ ทำให้ติดโรคพิษสุนัขบ้าได้ทั้งนั้นครับ
รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมพาสัตว์ไปฉีดวัคซีนนะครับ
เสียเวลานิดหน่อยแต่ก็ไม่ต้องเสียใจในระยะยาว
ดูอย่างพี่ที่พาสัตว์เลี้ยงมาหาหมอวันนี้สิครับแม่
คึกคักน่ารักจริง ไม่ใช่แค่หมานะครับ
ยังมีแมวแล้วก็หมูด้วยอุดน่ารักอะฮะ
ก็กลัวมันเป็นพิษสุนัขบ้าแล้วก็กลัวมันป่วยเป็นโรค
ก็ป้องกันไว้ไม่ให้มันเป็นนะครับเพราะว่าอยากให้มันแข็งแรงอยู่นานๆ
ป้องกันเขาด้วยให้เขาแบบสุขภาพดีอะไรเงี้ย
โรคพิสุนักบ้านี้เป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตมากนะครับ
เพราะโรคนี้เป็นแล้วตายสถานเดียวแต่ป้องกันได้ไม่ยากครับ
เพราะฉะนั้นรู้แล้วต้องบอกต่ออย่าลืมบอกต่อกันไปให้เยอะนะครับ